อีกเรื่องหนึ่งค่ะเราโปรยเอาไว้ตั้งแต่ตอนเข้าข่าวเที่ยงมาเลยนะคะ
กรณีที่พยาบาลวิชาชีพถูกแฟนนุ่มที่เพิ่งคบหากันมาไม่นาน
คือมีการนำตัวไปหายไปสามวันแล้วก็ไปขังอยู่ในรีสอร์ทแห่งหนึ่ง
มีการทำร้ายร่างกายด้วยคือณตอนนี้สามารถช่วยพยาบาลสาวคนนี้ออกมาได้แล้ว
แต่ทีนี้ข้อมูลที่ให้ของทั้งสองฝ่ายเนี่ยคุณผู้ชมยังออกมาไม่ตรงกัน
ทีนี้ก็เลยต้องไปสืบต่อรวมถึงเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างคนสองคนนี้ด้วย
กรณีนี้ตำรวจชุดสืบสวนภูทรจังหวัดบุรีรำไปช่วยเหลือ
เราขอเรียกพยาบาลวิชาชีพคนนี้ว่านางสาวบีนามสมมุติละกันนะคะ

เป็นพยาบาลวิชาชีพอยู่ที่โรงพยาบาลในจังหวัดบุรีรำ
ทีนี้อันนี้เป็นบรรยากาศตอนที่ตำรวจชุดสืบสวนภูทรจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยนะ
บุกเข้าไปช่วยเหลือที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง

เข้าไปเมื่อวานนะฮะไปช่วยเหลือนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าทางตัวนางสาวบีเนี่ยนะคะ
ถูกนายสมพงศ์อายุสามสิบสองปีที่เพิ่งคบหากันได้ประมาณสักหนึ่งปีเนี่ย
ลักพาตัวไปตั้งแต่ยี่สิบสามมิถุนายน
ทีนี้ย้อนเรื่องหน่อยว่าอ้าวแล้วไปรู้ได้ยังไงเกี่ยวกับการลักพาตัว
เนื่องจากพี่สาวของนางสาวบีเนี่ยไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองบุรีรำ
บอกว่าน้องสาวหายตัวไป
ทีแรกนัดกันไว้ว่าเดี๋ยววันนี้จะเดินทางกลับบ้านที่ศรีสะเกด
แล้วอ้าวทำไมน้องไม่มาทีนี้ก็เลยไปหาน้องที่บ้านพักที่โรงพยาบาล
ปรากฏว่าเพื่อนพยาบาลด้วยกันบอกว่าน้องไม่ได้มาทำงานสามวันแล้ว
ติดต่อไม่ได้ พอมาหาก็เลยรู้ข้อมูลแบบนี้ค่ะ
แล้วเพื่อนของน้องสาวเนี่ยนะเขาเอาไลน์เป็นไลน์แชทในการสนทนา
ที่เพื่อนน้องเนี่ยคุยกับน้องสาวก็เลยทำให้พี่สาวไม่สบายใจ
เพราะว่าข้อความนั้นน้องสาวพิมพ์มา บอกว่า
เขามีโอกาสตายได้ตลอดเวลา เมื่อวานโดนตีปาก ครับ
พอพูดถึงเรื่องแกกับคนในวอร์ด
แกนี่หมายถึงเพื่อนของน้องสาวนะคะเพื่อนพยาบาลด้วยกัน
แล้วน้องสาวก็พิมพ์มาอีกว่าเมื่อคืนนอนด้วยกันก็โดนทุบหัว
ทีนี้พี่สาวเห็นข้อความแบบนี้ก็เลยกังวลค่ะว่า
น้องสาวจะเป็นอันตรายอะไรหรือเปล่า ครับ
ซึ่งพอมีการช่วยเหลือตัวออกมาได้เนี่ยเราก็ต้องสอบถามทางฝั่งผู้เสียหาย
คือนางสาวบีเธอก็ให้ข้อมูลค่ะกับเจ้าหน้าที่นะคะ
ฟังของฝั่งนางสาวบีก่อนเธอบอกแบบนี้
คบกับนายสมพงศ์มาประมาณห้าถึงหกเดือนแล้ว
ฝ่ายชายเนี่ยนะจะแต่งตัวเนี่ยแต่งตัวเป็นเหมือนกับชุดข้าราชการ
จะถ่ายภาพกับตำรวจชั้นผู้ใหญ่
แต่ว่าตอนที่ตัวนายสมพงศ์มารับไปล่าสุดเนี่ย

ใช้กำลังทำร้ายเธอแล้วก็ขังเธอไว้ในรีสอร์ท
ทีนี้พอตัวเธอได้รับการช่วยเหลือมา
เจ้าหน้าที่ยังบอกเลยตอนที่เข้าไปเจอ
ก็ลักษณะเหมือนกับคนที่มาเช่ารีสอร์ทด้วยกัน
ภายในห้องพักปกติ แต่พอช่วยเหลือมาได้แล้ว

อยากให้ตำรวจดำเนินคดีกับนายสมพงศ์แฟนนุ่ม

เพราะว่าตัวฝ่ายหญิงเนี่ยเธอบอกว่าเธอถูกทำร้าย
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างการติดตามตัว
นายสมพงศ์มาสอบสวนแล้วก็จะดำเนินคดีเบื้องต้น
ว่าเข้าข่ายความผิดฐานทำร้ายร่างกาย
และกักขังหน่วงเหนียวนะคะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยเดินทาง
ไปที่บ้านของนายสมพงศ์ไปที่ตำบลสูงเนิน

ดูสภาพบ้านคุณผู้ชมบ้านหลังนี้เลย
เป็นบ้านสองชั้นครึ่งไม้ครึ่งปูน
แล้วก็มีรถกระบะมีรถเก๋งจอดอยู่หน้าบ้านสองคัน
ไปเจอพี่ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งนอนอยู่ที่แคร่หน้าบ้าน
นักข่าวเราก็ถามเนี่ยถามคนนี้ว่าเป็นอะไรกับนายสมพงศ์
เราก็รู้ว่าผู้ชายคนนี้เป็นพี่ชายของนายสมพงศ์
แล้วเขาก็เล่าให้ฟังนะพี่ชายเนี่ยบอกว่าตัวน้องชาย
เป็นประธานกรรมการบริษัทเกี่ยวกับโซลาเซลล์
ลงทุนในประเทศด้วยในต่างประเทศด้วย

ใช่ค่ะแล้วเท่าที่รู้เนี่ยรู้เรื่องจากน้องชายนะ
เรื่องที่เกิดขึ้นที่มันเป็นข่าวเนี่ยมันเป็นเรื่องเข้าใจผิด ครับ
เพราะว่าจริงน้องชายของเขาต้องการที่จะหาเงินทุน
จะเอาตังค์ไปลงทุนแล้วก็หาคนเก่งภาษาไปทำงาน
แต่ไอ้ที่ทะเลาะกันกับแฟนพยาบาลเนี่ย
มันอาจจะทำให้ญาติเข้าใจผิดหรือเปล่า
เพราะว่าน้องชายผมกับแฟนพยาบาลคนนี้
เขาเคยวางแผนกันเรื่องเกี่ยวกับการจะแต่งงาน
เลยคิดว่าทางญาติฝ่ายหญิงไปโยงเรื่องหรือเปล่านะฮะ
เรื่องความรักของฝ่ายชายฝ่ายหญิงเนี่ย
เขาก็รักกันดีอยู่นะจะแต่งงานกันอยู่แล้ว
แต่ว่าเรื่องที่มาแฉนายสมพงศ์
นายสมพงศ์มีพฤติกรรมในการหลอกลวง
หรือว่าเป็นคนโป้ปลดมดเท็จชอบอ้างตัวเป็นตำรวจนะครับ
แล้วก็ถ่ายรูปกับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่
ถ่ายรูปกับผู้มีอิทธิพลในการแอบอ้างหาเงินเนี่ย
ทางญาติของฝ่ายหญิงเอาไปโยงกันซะหมดเลยนะครับ
ฟังเสียงพี่ชายของนายสมพงษ์หน่อยฮะ เองแค่นักธุรกิจผู้ยิ่งใหญ่ในการใช้อำนาจประธานกรรมการบริหารประประเทศหรือในประเทศหรือระหว่างประเทศในการลงทุนกันนั่นเองครับ อ่าน่าจะเป็นบริษัท ชื่อชื่อชื่อบริษัทอะไรพี่ นะครับ Limited นะครับ แผงโซลาร์เซลล์กำลังทำโครงการแผงโซลาร์เซลล์ ทำเกี่ยวกับอะไรครับ คือติดตั้ง
ในประเทศ ติดตั้งในประเทศไทยจังหวัดบุรีรัมย์ มุ่งมั่นเพื่อจะลงที่บุรีรัมย์เพื่อผลประโยชน์แก่ลูกหลานและก็พลังงานที่พอเพียง
ก็เขาทำในด้านธุรกิจนะครับ
ก็แค่นั้นไม่มีปัญหาอะไร
น้องชายของนายสมพงศ์เขาบอกว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกันนะ

แต่ว่าเรื่องการที่พี่ชายเขาจะไปหลอกลวงใคร
เขาก็ยืนยันไม่มีเพราะว่าทำการทำงานได้ดีนะครับ
ค่ะทีนี้เนี่ยนะคะทางด้านนายสงบเหลือสนุก
ที่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเจ็ดเนี่ยบอกว่าที่ผ่านมา
ไม่ค่อยได้เห็นนายสมพงศ์ทำงานอะไรเป็นหลักเป็นแหล่งเลย
อันนี้มันจะขัดแย้งกับข้อมูลที่พี่ชายเมื่อกี้ให้สัมภาษณ์นะ
เพราะว่าพี่ชายบอกแล้วไงว่าตัวของนายสมพงศ์น้องชายเนี่ย
เป็นประธานกรรมการบริษัทเกี่ยวกับโซลาเซลล์
แล้วลงทุนในประเทศด้วยต่างประเทศด้วย

ก็ไม่ค่อยเห็นนายสมพงศ์ทำงานอะไรเป็นหลักเป็นแหล่งหรอก

เคยถูกนำตัวไปบำบัดยาเสพติดมาแล้วรอบนึง
แล้วก็เคยถูกตำรวจมาค้นบ้านพบอาวุธปืน
เพราะว่านายสมพงศ์เนี่ยเคยอลวาดที่บ้านด้วยนะ

ที่ผ่านมาตัวนายสมพงศ์ก็มักจะให้วัยรุ่นในหมู่บ้านเนี่ย
เรียกตัวนายสมพงศ์จะให้เรียกแบบนี้เสียตะวัน
หรือไม่ก็จะให้วัยรุ่นในหมู่บ้านเรียกตัวเองว่า
ผู้กองต้อยหรือว่าเสียตะวันก็ได้เอาเลือกเอา
เหมือนเป็นแบบว่าตำรวจยศร้อยตำรวจเอกนะ
ใช่ค่ะคือเหมือนกับทำตัวใหญ่แล้วก็มีอำนาจคุณผู้ชม
เดี๋ยวลองฟังเรื่องผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเล่าตรงนี้หน่อยค่ะ
ชายาเขาก็ตั้งเองเขาให้รุ่นน้องรุ่นเด็กเขารุ่นน้องเขาเรียกเขาเสียตะวัน
คือเสียตะวัน ครับ หรือหรือหรือว่าเสียอะไรอีกครับ มีมีมีมีกี่ชื่อครับ
ไม่เท่าที่ผมรู้ก็คือเสียตะวัน
แล้วเคยเห็น เด็กว่าให้เขาเรียกเรียกเขาว่าผู้กองต้อยอะไรอย่างนี้
ผู้กองต้อยด้วย อืม ครับ ประมาณนี้แหละ
เนี่ยค่ะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็บอกนะบอกว่าเอาจริงนะ

แต่ผมก็ให้ข้อมูลแบบที่ผมรับรู้มา
ทีนี้เราก็ไม่รู้ว่ากรณีที่เกิดขึ้นนายสมพงศ์ไปทำแบบนี้
กับคนอื่นอีกหรือเปล่านอกจากพยาบาลคนนี้
ปรากฏว่าเราได้ไปคุยกับน้าของพยาบาลคนนี้
เธอก็ให้ข้อมูลนะคะบอกว่าเท่าที่รู้เนี่ยนะ
ตัวฝ่ายชายนายสมพงศ์เนี่ยเขาจะทำตัวเป็นคนมีตังค์มีฐานะหน่อย
แล้วก็เคยไปหลอกคนอื่นด้วยหลอกมาหลายคนด้วยนะคุณสืบสกุลคุณผู้ชม
ข้าราชการสาวคือน่าจะเป็นคุณครูอะค่ะก็เคยโดนหลอก
ลักษณะการหลอกของเขาก็จะหลอกว่าเขาเป็นเสีย
แล้วก็จะขอยืมตังค์เอาไปลงทุนเหมือนกับกรณีที่พยาบาลคนนี้โดน
ทีนี้มันก็มีคำถามไงว่าเอ๊ะแล้วทำไม หลานเนี่ยไม่ร้องขอความช่วยเหลือล่ะ
ผู้สื่อข่าวก็ถามน้าสาวของพยาบาลนะบอกอ้าวหลานถ้าถูกลักพาตัวไปจริง
ถูกไปกักขังหน่วงเหนียวทำไมไม่ขอความช่วยเหลือ
จากทางญาติล่ะส่งไลน์ไปบอกเพื่อนแต่ไม่เห็นเป็นลักษณะของการขอความช่วยเหลือเลย
ทีนี้น้าของพยาบาลก็ถามหลานเหมือนกันหลานบอกแบบนี้ไม่กล้า
เพราะโดนขู่ตลอดเวลาเลยแล้วตัวนายสมพงศ์เนี่ย
จะมีอาการผิดปกติเหมือนกับคนคุ้มคลั่งเหมือนกับของขึ้นอะ
ก็กลัวว่าจะได้รับอันตรายก็เลยทำตามที่นายสมพงศ์บอก
เอาง่ายก็เหมือนกับยอมมาแหละคุณผู้ชม
เพราะว่านอกจากข้อมูลตรงนี้ดิฉันเข้าไปดูข้อมูลในเพจของแหม่มโพดำ
เขาก็ตามเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะก็มีให้ข้อมูลด้วยว่าพยาบาลคนนี้
บอกว่าย้อนกลับไปเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคม
เธอถูกตบหูซ้ายสองครั้งรอบนั้นเนี่ยแม่ส่งของมาให้คือส่งทางเคอรี่ไง
แล้วเจ้าหน้าที่เคอรี่ก็เป็นผู้ชายโทรศัพท์มาหาพยาบาลก็เลยทะเลาะกัน
แล้วพยาบาลก็เลยพูดว่าเลิกกันเถอะไปหาคนใหม่เถอะ
ปรากฏว่าตัวนายสมพงศ์ไม่พอใจและทำร้ายร่างกายอันนั้นคือสามสิบเอ็ดพฤษภา
มิถุนาโดนอีกโดนทำร้ายด้วยการทุบหน้าอกสามครั้ง
โดนบีบคออีกสองครั้งโดนถุยน้ำลายใส่หน้าหลายครั้ง
ด้วยคำพูดที่ว่าอะไรนักหนา
เนื่องจากตัวนายสมพงศ์เนี่ยคือเขาขอดูโน้ตบุ๊กฝ่ายหญิง
แล้วเหมือนกับว่าฝ่ายหญิงก็มีพูดไงว่าแบบพี่ไม่รักหนูเลย
อันนี้เป็นข้อความที่ทางเพจของแหม่มโพดำเขาแชร์เรื่องนี้เอาไว้ด้วย
แหม่มโพดำเขาก็ตามเรื่องนี้ต่อเนื่องนะ
เพราะว่าพี่สาวของพยาบาลคนนี้ก็ได้แจ้งเรื่องไปอย่างเพจด้วย
แล้วก็เพจบิ๊กเกรียนเขาก็มีการเปิดเผยข้อมูลออกมา
ว่าล่าสุดมีครูเข้าแจ้งความเอาผิดกับนายสมพงศ์เหมือนกัน
ในพฤติกรรมเดียวกันเลยแอบอ้างเป็นคนในเครื่องแบบ
ชอบโชว์ชอบอวดถ่ายภาพคู่กับคนใหญ่คนโตคนมีชื่อเสียง
แล้วก็ชอบใช้ปืนยิงขึ้นฟ้าจนมีชาวบ้านภาวะ
แล้วก็เปิดเผยข้อมูลออกมาอีกนะฮะว่าทางญาติของนายสมพงศ
บอกว่านายสมพงศ์ป่วยมีอาการทางจิตด้วยนะครับ
ใช่ค่ะทีนี้กรณีที่เกิดขึ้นกับพยาบาล
สาเหตุของการอุ้มตัวเนี่ยนะคะก็ ทางน้าสาวของพยาบาลเขาก็ยืนยัน
ว่ามาจากการที่ฝ่ายชายข่มขู่ให้พยาบาลไปเอาตังค์จากทางบ้านมา
แต่ทีนี้พอพยาบาลไม่เอามาให้ฝ่ายชายก็ไม่พอใจ
ทีนี้ตัวน้าของผู้เสียหายเขาก็บอกว่า
พอมีคนโดนหลอกเยอะอยากให้คนที่โดนหลอกแบบนี้
ลักษณะเดียวกันแบบนี้ช่วยออกมาหน่อยได้ไหม
เปิดหน้าหน่อยได้ไหมแจ้งความเลยได้ไหม
จะได้เอาผิดกับนายสมพงศ์เพิ่มเติม ครับ
ต้องรอดูความคืบหน้าต่อไปอย่างที่บอกค่ะ
ก็ต้องฟังข้อมูลจากทั้งสองด้านด้วยนะคะ
นี่ข่าวเที่ยงของเราก็ไล่เรียงคดีใหญ่ไปเยอะเลยนะฮะ มาอีกใช่ค่ะ